สารพัดสารพันแรงกดดันพันหมื่นแสนล้าน
ไม่สถานไม่หวั่นไหวไม่สะเทือนลุงตู่บอกให้สบายใจครับ
ยังไงก็ไม่มีวันลาออกครับ อยู่ต่อ

หลายคนก็บอกทำงานหนักแล้วไม่เห็นได้งาน
ไปหาให้เจอนะ

ผมคิดว่าผมก็พยายามทำอย่างที่สุดแล้ว
โดยการฟังเสียงประชาชนใช่ไหม
แล้วก็ติดตามสถานการณ์จากคณะแพทย์
หมอสาธารณสุขอะไรต่างเหล่านี้ใช่ไหม
บางเรื่องมันก็ไม่ใช่ทางการเมืองที่จะ

ใช่ไหมต้องต้องเข้าใจตรงกันตรงนี้
ในเรื่องของทางการเมืองก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ นะเพราะฉะนั้นอย่าใช้โอกาสตรงนี้
มาทำให้ทุกอย่างมันมีปัญหากันแล้วกัน
คือผมก็เพียงแต่พูดว่า

นายกก็ยินดีที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด

ด้วยข้อมูลด้วยข้อเท็จจริง

รัฐบาลยืนยันว่ายังสามารถบริหารจัดการทุกสถานการณ์ได้

ถอดใจไม่หวั่นไหวไม่ลาออกไม่ยุบสภา
ฝากบอกประชาชนพร้อมชนฮะ
พร้อมชนทุกภารกิจทุกงานไม่ทิ้งงานอย่างแน่นอน

ยังไงก็ต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาทุกปัญหาของประเทศไทยต่อไป

แล้วใครจะอยู่ต่อใครจะทำหน้าที่แทนลุงตู่ได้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

ลุงป้อมเป็นหนึ่งในร้อยของตัวอย่างที่จะมานั่งแทนลุงตู่ได้เหมือนกัน
ลุงป้อมรองนายกประวิทย์วงสุวรรณ

กอานันท์ปัญญารชุน อะล็อตนี้เนี่ยการเมืองล้วนๆการเมืองล้วนๆมันอาจจะมีคนที่คือไม่เห็นด้วยกับ สองสองกลุ่มนี้อ่าสองกลุ่มนี้ไม่เอา แบบ เปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนได้แล้วเอาคนอื่นได้ไหมล่ะ

ท่านนี้ก็อยู่ในบัญชีของร้อยบัญชีร้อยรายชื่อเหมือนกัน

นักข่าวสื่อมวลชนคนดังพี่ยุทธ์

คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาก็นั่งเก้าอี้นายกได้
หรือพี่อดิอดีศักดิ์ริมปะรุ่งพัฒนกิจ
พี่อดีตก็นั่งเก้าอี้นายกได้นี่บอสใหญ่เนชั่น
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลยที่ด้อยกว่าตอนนี้
นั่งได้หมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวขอดูรายชื่อหน่อยได้ไหม

มีไหม ไม่มี มีรสนา อ๋อ
ไม่มีมีรสนามีนัชพงศ์ไหม
ไม่มีมีสมบัติบุญงามอนงครับ
สุประโชค คุณคุณเข้าใจเอาชื่อผมไปเทียบเคียง
ใกล้กับบอกกรลายจุดเขาเหลือเกิน สุภโชคก็ไม่มี

ทั้งหมดนี้นะฮะตัวอย่างที่มาเป็นร้อยนี่แหละ
ที่คอรปเขาก็ยืนยันว่าลุงตู่ไม่ต้องพูดหรอก
หากลุงตู่ไม่อยู่คนอีกมากมายสามารถนั่งเก้าอี้
นายกรัฐมนตรีได้เหมือนกันหรือจะเอาใครอีกอะ

นี่คือความเคลื่อนไหวและท่าทีจากทางคอรปนะครับ
อ่าแต่ก็ยืนยันอยู่ต่อ
อยู่ต่อแล้วเออยกไปเถอะเป็นร้อยเป็นพันเขาก็อยู่ต่อ